ทะเลาะกับแฟนนุ่มในขณะที่เติมน้ำมันอยู่นะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะด้วยความน้อยใจนี่แหละ
เดินออกไปอยู่กลางถนนกะจะให้ถูกรถชนนะคะ

และรถกำลังขับด้วยความเร็วทั้งนั้นเลยนะ
และเนี่ยค่ะเฉียวไปนิดเดียวเนี่ยนะคะ
ไปยืนอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
กะจะให้รถชนเพราะว่าตัวเองน้อยใจ
ทะเลาะกับแฟนมาเนี่ยนะคะแฟนก็รออยู่ในปั๊มน้ำมัน

พนักงานปั๊มน้ำมันแห่งนี้เขาใจกล้า
แต่ว่าจะเห็นช่วงแรกเนี่ยเธอไม่ยอมกลับเข้าไปนะ

ใช่ค่ะมีการฉุดกระชากลากถูกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายค่ะก็ดึงกลับเข้าไปได้นะคะ
เพราะว่ามีทั้งแฟนนุ่มแล้วก็ญาติมาตามช่วยเหลืออีกทีนะคะ
คลิปนี้เกิดขึ้นที่หน้าปั๊มน้ำมันปตทนาโน
ถนนมิตรภาพอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
พฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงบ่ายสามโมงนะคะ
ไปสอบถามคนที่ออกไปช่วยคนแรกก็คือพนักงานปั๊ม
ชื่อว่านายเริงชัยสิทธิโชคพันธ์ค่ะ
นายเริงชัยบอกว่าในขณะที่เห็นสองคนนี้นะเติมน้ำมันอยู่
แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยเดินออกไป
ตอนนั้นเขาตัดสินใจเลยวิ่งออกไปคว้าคว้าแขนเอาไว้
แต่ผู้หญิงคนนี้ขัดขืนแล้วก็พูดตัดเพาะ

และก็ยอมรับด้วยว่าดื่มเหล้ามา
ช่วงนั้นเขาก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมเตือนสติ
นึกถึงครอบครัวอย่าคิดสั้นนะคุณอย่าคิดสั้นนะ
แค่ผู้ชายคนเดียวเองเขาเตือนสติแบบนี้นะ
หลังจากนั้นค่ะแฟนนุ่มแล้วก็ญาติญาติ

รีบออกมาช่วยเหลือออกมาเกลี้ยกล่อม

ฟังเสียงคนที่เข้าไปช่วยคนแรกหน่อยค่ะ
การที่น้องโต้งตัดสินใจทำแบบนี้ค่ะ
นึกถึงชีวิตตัวเองไหมหรือว่าตอนนั้นคิดอะไรอยู่อะคะ ผมผมนึก
ถึงนึกถึงอยู่แล้วครับเรื่องชีวิต
แต่ว่าผมไม่อยากให้ใครต้องเอาชีวิตมาทิ้งบนถนนคิดอะไรแบบนี้ครับ
ผมว่าเอาเอาเวลาดูแลไปดูแลพ่อแม่หรือว่าคนที่เขาเลี้ยงเรามาดีกว่า
เพราะเบื้องต้นเขาบอกว่าทะเลาะอะไรเรื่องแหวนเนี่ยครับ
เพราะเวลาแฟนเขาเดินมาตอนนั้นเขาก็ชกหน้าแฟนเขาเลย

คุณเริงชัยหรือว่าน้องโต้งพลเมืองดีเนี่ยนะคะ
เขาพูดดีเหมือนกันนะเขาบอกว่าเอาชีวิตเนี่ย
ไปเลี้ยงคนที่เขาเลี้ยงเรามาดีกว่านะคะ
จากนี้นะคะถามน้องโต้งน้องโต้งการที่ออกไปช่วยคนแบบนี้
คือเคยผ่านการอบรมอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าไปมือเปล่าเลย
เขาบอกว่าเขาเคยผ่านการอบรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านต่าง
จากทีมกู้ภัยของสนสาลาแดงนะคะ
พอเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาก็เลยด้วยความเชื่อมั่นในการฝึกอบรมมา
รวมถึงการตัดสินใจที่ดีก็เลยไปช่วยเหลือเขาไว้ดี
ใจไปช่วยชีวิตดีกว่า ชีวิตยังมีค่านะครับ ใช่ก็ทำให้หนึ่งชีวิตเนี่ยรอดได้